ก็ไม่เหลือแล้วล่ะ เพราะว่าก็มันเขาเขาไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแน่นอน อื
มันก็ยากแล้ว แสดงว่า ผมว่าผมว่าถ้า
ถ้าให้เดานะผมไม่รู้จริงแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าให้เดาก็คือข้างหลัง ค่ะ

เพราะว่าเมื่อกี้ฟังคุณอนุทินเนี่ยเสียงเขาอ่อยแล้ว
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย๓พัก๔พัก
เอ่อพรรคพรรคฝ่ายค้านเดิม ถ้าบวกภูมิใจไทยเข้าไปก็เกิน
ร้อยเจ็ดสิบหก ก็หมายความว่าสามารถปิด ปิดสวิตช์การที่สวเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม
ในการที่จะพลิกโผ สวเองหลายคนก็ได้แสดงเจตนารมณ์ว่าจะฟรีโหวตอยู่แล้ว
แล้วก็จะโหวตตามเจตนารมณ์ของประชาชน นั้นผมคิดว่า น่าจะ ไปได้ดีนะครับ
ในกรณีนี้สำหรับพรรคที่ชนะ ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ย
คะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คุณพิธาบอกว่าโอกาสตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันไม่เหลือแล้ว
คุณสุรนันต์ก็เลยมองว่าสงสัยจะคุยกับอันดับสามอย่าง
ภูมิใจไทยเนี่ยเรียบร้อยแล้วด้วย มันมีหลายพรรคนี่
ใช่ไหมแล้วก็มีพักอื่นอีกใช่ไหมที่เป็นฝ่ายค้านเดิม
คุณทิมบอกแล้วว่าร่วมกับพักฝ่ายค้านเดิมแน่นอน
พรรครวมกันเนี่ยก็สามร้อย สามร้อยสิบละ

เสรีรวมไทยมี ประชาชาประชาชาติ

บวกกันในฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลเดิม

สมมุติว่าจะต้องการพลิกผันด้วยเรื่องของการใช้เทคนิคการเมืองอะไรก็แล้วแต่
งูเห่าแจกกล้วยฝากเลี้ยงมันต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยสี่

นะอันนี้ยังไม่ถึง สองร้อยนี่โอกาสจะเดินหน้าต่อเนี่ยคงจะยาก
สำหรับรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะฮะครับ
คราวนี้เนี่ยสิ่งที่จะเดินหน้าต่อไป
คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะต้องไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยค่ะ

จะสามารถพูดคุยกันได้อย่างลงตัวไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่จะรอข้างหน้า
แม้ทั้งความท้าทายในการบริหารราชการแผ่นดิน
ที่จะต้องเผชิญอุปสรรคในเรื่องความเป็นรัฐราชการต่อ
แต่ว่าจุดหนึ่งที่เราเห็นได้นะครับที่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือว่า
นะเช่นการแตะประเด็นปัญหาในเชิงโครงสร้างที่พรรคใหญ่มี
ประเด็นที่เขาไม่สามารถจะไปแตะในบางเรื่องได้
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีเรื่องของการที่ต้องไปกังวลผู้อาวุโสทางการเมือง
ไปเกรงใจพรรคนั้นพรรคนี้ก็เคยทำงานร่วมกัน

เพราะฉะนั้นวันนี้ยิ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยได้สสหน้าใหม่
เข้ามาสู่สภาจำนวนมากเนี่ยนะครับ

นี่คือสตาร์ทอัพทางการเมืองที่น่าสนใจว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวแบบหรือโมเดลแบบนี้
สำหรับพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นอีกมากมาย อืม
คุณสมบัติถ้าดูในฐานะของนักการเมืองที่ดู
ไม่ใช่นักการเมืองเป็นนักเคลื่อนไหวในภาคประชาชนเนี่ย

แล้วยิ่งถ้าได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

ก็ถือว่าเป็นเป็นประวัติการอันหนึ่งนะ
เพราะว่าเป็นคุณพิธาจะกลายเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดนะ
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังนำอยู่อย่างนี้นะใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ก็จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุด

ครับ แล้วก็อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีต้อนรับเลยนะครับถ้า
ถ้าเป็นนายกจริงนะพรุ่งนี้เช้าผมจะตื่นมาดูอีกทีว่าได้เป็นนายกหรือเปล่า
แล้วก็เนื่องจากตอนท้ายผมมีเวลาตอนท้ายนิดเดียวนะครับ

ก็กล่าวกล่าวอำลาสวัสดี
หวังว่าในเวลาเราเปิดดูทีวีเขาจะไม่เจอท่านบ่อยเหมือนกับที่ผ่านๆมา
อย่าอย่า อย่านะหลับ หลับไปอาจจะคิดว่าตอนนี้ฝันไปไปเก้าอะไร
ความจริงคืออะไร ตื่นมาอีกเช้าวัน

ประยุทธ์อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้แถลงเนี่ยเหรอคะ มัน

หีบนี้มันจะส่งทางรถรถรถรถถังส่งมาเลย วัน
วันนี้เนี่ยนะผมว่าปัจจัยแปรผันที่เราต้องตามมันต่อนะ
หนึ่งก็คือที่นั่งพรรคก้าวไกลจะไปหยุดที่เท่าไหร่

สองก็คือเรื่อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกาศรับรองผลก
ตนี่แหละถ้าประกาศไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า

และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ที่นั่งอาจจะเป็นจุดพลิกผันได้หรือไม่
อันนี้ต้องตามกันยาว ๆนะครับอืม

แต่ก็พอเห็นภาพอยู่ที่ว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาเช้ามาเนี่ย
จะเป็นยังไงเหมือนที่คุณสุรนันต์บอก

ขอบคุณคุณสุรนันท์นะฮะขอบคุณสมบัติขอบคุณอาจารย์ยุทธพรด้วยนะฮะ ครับ
ขอบคุณ นะครับสวัสดีครับขอบคุณ มากครับสวัสดีครับขอบคุณ มากครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณทั้งสามท่านค่ะ